เพราะว่าพรุ่งนี้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ออกสลากกันที่นี่ที่สนามบินน้ำ

คุณเคยเห็น ไหม เขาหมุนวงล้อกันยังไง เออ ยัง อ่า ใช่

มันมัน ล็อก มันต้อง ล็อกแน่ เลย เนี่ยโกงหรือเปล่า อะไรเออใช่ ใช่

อีกอย่างที่นั่งจ้องเพราะว่าจะได้ไหมจะถูกไหม

แปลกแรกนี้เราก็ยังงงอยู่นะว่า
ทำไมศพที่วัดแห่งนี้มีศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่ถูกเผามาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็มีคนที่นอนเฝ้าศพมันเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้คนที่นอนเฝ้าศพเสียชีวิต

เรื่องแปลกนี้ก็ยังไม่มีคำตอบว่าศพนี้คือศพใครแล้วทำไมถึงไม่เผานะฮะ
คือตำรวจสพเมืองภูเก็ตพร้อมเจ้าหน้าที่มูลที่กุศลธรรมภูเก็ต
เข้าตรวจศพนายมังกรพมรมาศอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณตามังกรเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ห้องพักคือมันก็เป็นลักษณะเหมือนแบบ
เอาไม้อัดมากั้นง่ายเป็นที่หลับที่นอนของเขานะฮะ
ภายในสาราบำเพ็ญกุศลศพหลังเก่าที่วัดโคสิตวิหารตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
สภาพศพนอนหงายครับสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจตามร่างกายก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
น่าตกใจอย่างหนึ่งคือมุมหนึ่งของสาราบำเพ็ญกุศลคือสาราหลังเก่าเนี่ย
ไม่ห่างจากจุดที่เป็นที่พักของคุณตามังกรเนี่ยคือมีโรงศพสภาพเก่า
ร่องรอยผูกพังแล้วนะ มีดอกไม้ แห้งแล้ว ก็ พวงหรีด แห้งเนี่ยตั้งอยู่ อ๋อ ดอกไม้ แห้ง มากอืม
เขียนชื่อข้างโลงไว้แบบนี้นะคะก็คือนางสาวสวรรคสามทองอายุสี่สิบสี่ปี
มีรูปหน้าศพตั้งอยู่มีกระถางทูบตะเกียงน้ำมันการ์ดเทียนไขสภาพเหมือนถูกจุดไหว้ไม่นาน
แต่พวกดอกม่วงดอกไม้มันแห้งมานานแล้ว
นายวิโรธเบาโพมัคคณายกของวัดเล่าให้ฟังว่าคุณตามังกรเป็นอดีตสัปเหร่อของวัด
แต่ว่าตอนหลังร่างกายท่านก็ไม่แข็งแรงแล้วก็หยุดทำหน้าที่สับปะเรอก็ไปช่วยเก็บกระดูกหลังจากชาปนกิจศพอยู่เสมอ
ไม่ว่าจะเป็นศพใครก็ตามก็จะไปช่วยงานวัดนะฮะ

โดยคุณตามังกรพักอยู่ที่สาราบำเพ็ญกุศลคนเดียว
ทุกเช้าทางด้านของมรรคนายก
ก็จะมาเคาะเรียกคุณตามังกรตื่นหรือยังตา
เดี๋ยวเรามาช่วยงานตรงนี้ตรงนั้นกันอะไรนะครับแต่ว่าเช้าเมื่อวานนี้
ก็ไปเคาะเรียกกลับไม่มีเสียงตอบกลับ
จากคุณตามังกรทีนี้ก็เลยสงสัยฮะ
ก็เลยให้คนในวัดมาช่วยกันเรียกดูก็เงียบ
ก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปพบว่าตามังกร
นอนเสียชีวิตแล้วนะครับมรรคนายกยังเล่าให้ฟังบอกว่า
อยู่ไม่ห่างเป็นเรื่องที่เขาลือกันไปทั่ว
เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันไปทั่ววัดอยู่แล้วล่ะแต่ประวัติของศพในโลงเนี่ย

ทำไมมาตั้งไว้โดยไม่มีการเผา

เพราะว่าโรงศพนี้ตั้งมาก่อนที่ตัวเขาเนี่ย
จะถูกแต่งตั้งเป็นมรรคนายกวัดด้วยซ้ำ

แต่ก็มีชื่อมีนามสกุลมีอายุ
มีรูปหน้าศพเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็หลายคนก็สงสัยเอ๊ะหรือว่าเป็นญาติของคุณตามังกรหรือเปล่าแล้ว คุณตามังกรเนี่ยก็จะรักห่วงใย ค่ะ อ้อ
เฝ้าศพอยู่แบบนี้หรือเปล่านะฮะทีนี้มันก็เลยเป็นปริศนา

คุณตามังกรก็เสียชีวิตแล้วด้วยนะครับ

ก็เอาไปโยงเรื่องความเชื่อ

และก็วันที่ที่คุณตามังกรเสียชีวิต

ไปเป็นเลขเสี่ยงโชคกันตามระเบียบแล้วครับคุณครับ